คุณผู้ชมคะขอพูดถึงดาราสาวท่านนี้ค่ะคุณโมอามีนาค่ะ
เพราะเธอเป็นเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนิดานะคะ
คนก็ชื่นชมเธอเยอะเพราะว่าตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องกับคุณแตงโม
เธอไปเลยไปถึงท่าเรือแล้วเธอออกมาตลอดคอยตามเรื่อง
ตามความคืบหน้าทางคดีแล้วบอกว่าจะออกมาสู้เพื่อพี่แตงโม
ให้ได้รับความเป็นธรรมจากการเสียชีวิตในครั้งนี้
วันนี้เราต้องร่วมกันแสดงความยินดีกับเธอนะคะ
อันนี้คือภาพวันที่เกิดเรื่องเธอไปที่ท่าเรือ
เธอออกมาโพสต์เธอออกมาตามเรื่องตลอด
รับปริญญาโทค่ะมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ
ก็มีคุณแอนนาคุณฮิปโปมาร่วมยินดี
เธอก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราว่า
แม้วันนี้เธอจะดีใจที่คว้าปริญญโทได้สำเร็จ
แต่ลึกในใจน้ำตามันคลอค่ะ
เพราะว่าคิดถึงพี่สาวคิดถึงคุณแตงโม

ส่วนพี่แตงโมก็จบที่มรังสิตจบโท
เราเอาชุดคุยมาถ่ายรูปคู่กันนะ

แต่มาเกิดเหตุร้ายกับคุณแตงโมซะก่อนนะคะ
คุณโมอามีนาเล่าให้ฟังว่า
ก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นเหมือนกัน
อันนี้คือรูปคู่ตอนที่คุณแตงโมรับปริญญา

ก็เลยรอวันนี้รอวันนี้ที่จะใส่ชุดคุยถ่ายคู่กัน

ก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ

วางรูปของคุณโมอามีนากับคุณแตงโม
เตรียมไว้จะเอามาให้เป็นของขวัญวันรับปริญญา
รูปนี้รูปมันหล่นลงมาจากโต๊ะ

ก็เลยเชื่อว่าพี่โตโมคงจะรับรู้
แล้วก็อยากจะแสดงความยินดีกับเธอ

รูปที่อัดไว้เพื่อที่จะให้หนูอะ
เป็นรูปพี่โมกับหนูก็ตกลงมา

หนูเชื่อว่าพี่รับรู้รับรู้ทุกอย่าง

อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ

คุณโมอามีนาด้วยนะคะรับปริญญาโทนะคะ

ที่ติดตามข่าวสารแล้วก็คดี
ของคุณตังโมอยู่ตลอดเวลา
ค่ะนะครับคุณหนิงปณิตา

บอกว่าณขณะนี้มันเหมือนกับว่า

ได้ลงโทษกระติก

สิ่งที่น่าเห็นใจที่สุดในมุมของคุณหนิง

ซึ่งก็คือลูกบุญธรรมของคุณแตงโม

โรงเรียนก็ไปไม่ได้ออกไปไหนก็ไปไม่ได้
เนื่องจากกระติกที่เป็นคุณแม่เนี่ย

ส่วนประเด็นเรื่องที่คุณแม่ของคุณตังโม

ของคุณหนิงมองว่ามันเร็วเกินไป

ต้องรอให้คดีมันเคลียร์จบสิ้นทุก

ถึงค่อยมาคุยอีกทีดีกว่า ก็เหมือนกับในส่วนของคุณกติกที่คุณแม่บอกยังไม่ให้อภัยจนกว่าคดีเนี่ยจะสิ้นสุด ตอนนี้ส่วนตัวคุณหนิงบอกว่า
ทำหน้าที่ติดตามข่าวสารเรื่องคุณแตงโม

และทำหน้าที่เป็นพี่สาวที่ดี

เพื่อส่งให้แตงโมไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์

ก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจ
หนูเนี่ยล่าสุดก็ไม่ได้ให้ลูกไปโรงเรียน

แต่สิ่งที่คุณปอพยายามแสดงความความมีน้ำใจมันทำให้คุณแม่ใจบาง
แต่ถามว่าตัวหนิงเองเห็นด้วยไหมหนิงบอกเลยว่าถ้าเป็นหนิง
นิงจะรอให้กระบวนการทุกอย่างตัดสินให้เรียบร้อยก่อน
แล้วค่อยมาตัดสินใจว่าจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัย
อ่าคือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องช่วยกันก็คือผลกระทบตรงนี้เนี่ย ค่ะ
อย่าให้ไปถึงเด็กเลยก็แล้วกัน ในส่วนของผู้ใหญ่ก็ว่ากันไป ใช่ค่ะ
ถ่ายทำด้วยนะคะ ถ่ายทำไปได้สิบเก้าคิวประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือฮะ
แต่มาเกิดเรื่องกับคุณตังโมซะก่อน

เรื่องคุณชายแต่ชื่อเรื่องเป็นชื่ออย่างไม่เป็นทางการนะคะ
เพราะว่าเพิ่งถ่ายทำไปได้ไม่กี่คิว

เป็นละครทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ

ละครเรื่องนี้นำแสดงโดยพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์

คุณฟิล์มธนพัฒน์คุณตรงและคุณแตงโม
กำกับการแสดงโดยคุณวรวิทย์ขัตยโยธินนะคะ
นี่คือภาพถ่ายของละครเรื่องนี้

ละครเรื่องนี้นะคะคุณแตงโมรับบทเป็นคุณจันทร์ค่ะ

เป็นแม่ของคุณตรงแต่งตัวสวยมาก

ทีมงานกองละครเคยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีในวันที่คุณแตงโมตกน้ำไปอะนะคะ
บอกว่าจริงละครเรื่องนี้ถ่ายไปสิบเก้าคิวแล้ว
ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้
คือเพิ่งเปิดกล้องอยู่ระหว่างการถ่ายทำ
ก่อนหน้านี้ต้องหยุดไปเนื่องจากโควิดสิบเก้า

และความเชื่อความหวังของการมีลูกชาย
ความหัวโบราณก็ต้องมาวัดกับสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมและความเหลื่อมล้ำ
ตอนนี้ทางช่องวันยังไม่ได้ตัดสินใจ
ว่าใครจะมารับบทคุณจันทร์แทนแตงโมนะคะ
แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนเรียกร้องว่าอยากจะเห็นภาพค่ะ
อยากจะเห็นภาพที่คุณแตงโมได้ถ่ายทำไปแล้ว
อยากจะให้นำมาออกอากาศได้ไหม
เป็นการนึกถึงคุณแตงโมนะคะ
และชาวเน็ตก็เชียร์น้องโมอามีนา
เพื่อนสนิทของคุณแตงโมอะค่ะว่า
มารับบทแทนได้ไหม
แต่ก็ยังไม่มีใครคอนเฟิร์มนะคะว่าใครจะมารับบทแทน
และทางช่องวันก็ยังไม่แจ้งมานะคะ
ว่าจะนำภาพที่คุณแตงโมได้ถ่ายทำไป สิบเก้า คิวเนี่ยค่ะนำมาออกอากาศหรือไม่
ยังไม่มีใครได้เห็นภาพเหล่านั้นนะคะ ขอบพระคุณภาพ
ค่ะฉากไหนที่คุณแตงโมถ่ายแล้วเล่นแล้วเอามาออกอากาศเลย